คุณผู้ชมครับนี่ตามที่ขึ้นวอลด้านหลังของเรา

หนุ่มปวสคนนึงเนี่ยอนาคตไกลเลย
ทางครอบครัวก็วาดหวังว่าเป็นลูกชายคนโตด้วยเนาะ
พี่ชายคนเดียวก็เรียนจบคนจะได้พึ่งพาอาศัยกัน
นะฮะแต่ว่ามันกลายเป็นความเศร้าคือ
ขับรถไปขี่รถไปหาเพื่อนกำลังจะขี่กลับบ้านนะฮะ
แต่ไปเจอรถคาดว่าไม่เป็นรถบรรทุกข้าวก็เป็นรถบรรทุกไม้
เฉียวชนแล้วหลบหนีไปทิ้งร่องรอยคือ
หนุ่มคนนี้เสียชีวิตคาที่
พอครอบครัวรู้ข่าวแม่มาเห็นร่างของลูกชายที่วาดหวังเอาไว้

พี่ตาม

นี่ครับถึงขั้นกับต้องหามคุณแม่ออกไปอะฮะ แม่ทำใจไม่ได้ครับแล้วเป็น ใครก็คงทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยครับทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องร้องไห้ร้องห่มแทบขาดใจกอดศพดูศพของนายปิยชาติประเสริฐปั้นอายุยี่สิบเท่านั้นนักศึกษาปวสวิทยาลัยเค่ะ ทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี

พบว่าผู้ตายเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพราะไปหาเพื่อนมานะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่ร้อยเมตรหลังจากไปหาเพื่อนมากำลังจะขี่กลับบ้านแต่ไปถูกรถเฉี่ยวชนซึ่งอย่างที่บอกไปไม่เป็นรถบรรทุกข้าวเปลือกก็เป็นรถบรรทุกไม้เพราะในจุดเกิดเหตุมันมีทั้งเศษไม้กับเศษข้าวเปลือกตกอยู่นะฮะแล้วคิดว่าเขาคงเฉี่ยวชน

พร้อมข้าวไปจุดเกิดเหตุไปทำพิธีจุดทูบเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับไปที่บ้านยังคงโศกเศร้าเสียใจครับนะฮะ
มาดูหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไง
ใครมาชนลูกชายเขาส่วนกล้องวงจรปิดเนี่ย
มีกล้องอยู่ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ตรงร้านใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุตรงนี้
แต่มันเสียมันดันใช้งานไม่ได้ก็เลยหาหลักฐานเพิ่มเติมไม่ได้
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ตำรวจกำลังไล่ดูกล้อง
ระแวกจุดเกิดเหตุทั้งก่อนและหลังเนี่ย
เพื่อล่าตัวคนขับรถคันนั้นเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเป็นลูกชายคนเดียว
และเป็นความหวังของครอบครัวเรียนจะจบแล้วอะอืม
อายุยี่สิบปวสอแล้วนะฮะแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
มันก็หมดหวังเลยทำใจไม่ได้ด้วยวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ
บันดาลให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดและยืนยันด้วยว่า
จะดำเนินคดีเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดนะครับแล้วอยากให้คนก่อเหตุ
ถ้าฟังอยู่แม่ฝากบอกคุณคิดกลับกันนะ อืม
ถ้าคนที่ตายเป็นลูกของคุณ เป็นคนในครอบครัวของคุณ ค่ะ
แล้วถูกชนแล้วหนีไปแบบนี้คุณจะคิดอย่างไร
อยากให้ออกมาแสดงตัวรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมา
ฟังเสียงคุณแม่ครับ ลูกคนทั้งคนนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นญาติของคุณมั่งคุณจะรู้สึกยังไง
มันเป็นลูกของคุณบ้างคุณจะรู้สึกยังไง นี่เป็นลูกของฉัน
ฉันสูญเสียลูกของฉันก็ยังเรียน ฉันก็ยังเรียนไม่จบ
ถ้าลูกฉันเรียนจบลูกฉันก็ยังจะไปไกลได้อีกไกล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้โดนจิตโดนใจคนที่ชน
ออกมารับผิดชอบลูกของดิฉันด้วย ดิฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว
ถ้าคุณยังใจจืดใจดำอยู่ คุณแม่ฝากบอกนะคนขับรถคันนั้น
ผมไม่ทราบว่าคุณขับรถขนเข้าเปลือกหรือขนไม้แต่หลักฐานมันตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุอยู่แล้ว
คุณต้องทราบว่าคุณชนอะไรรีบออกมาแสดงตัวรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าเห็นเหตุการณ์มาแจ้งบ่อแสกับตำรวจได้เพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ใช่ คือบางคนมีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถจับภาพได้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ นะฮะ